ราชนะ เพราะว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยลงพื้นที่เขาบอกว่าเป็นเวทีปราศัยใหญ่เขาเคลมเลยว่า
ใหญ่สุดกว่าทุกที่แน่นอน ใช่ก็กลับบ้านเกิดคนโคราชหลานย่าโม
ใช่เพราะพลเอกประยุทธ์บอกว่าเกิดที่โคราช
บอกเตรียมเก้าอี้คนดูไว้สามหมื่นเลยส่วนเพื่อไทยกลับถิ่นฐานเหมือนกันนะคะ
ขึ้นเหนือนะคะไปเชียงรายไปเชียงใหม่ค่ะประชาธิปัตย์ลงใต้ไปสงขลานะคะ
ส่วนก้าวไกลไปสมุทรสาครไล่เรียงดูทีละพักเลยดีกว่า ไปที่ท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายก่อนเลยนะคะ
คุณอุ้งอิ๊งค่ะนางสาวแพทองทานพร้อมด้วยในแพทย์ชลนั่นศรีแก้ว
หัวหน้าพักเพื่อไทย นายประเสริฐจันทรรวงทอง เลขาธิการพรรคแล้วก็คณะ
ไปถึงท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงกันแต่เช้าเลยนะคะ ประชาชนมารอให้กำลังใจแล้วก็ให้ดอกไม้กันเยอะ
ทันทีที่คุณอุ้งอิ๊งกับคณะออกมาจากอาคารผู้โดยสารเนี่ยประชาชนก็ตะโกนต้อนรับเลยบอก
เขาบอกตะโกนกันลั่นสนามบินเลย หลังจากนั้นทีมก็เดินทางไปหาเสียงที่อำเภอแม่สาย
คุณอุ้งอิงท้องเจ็ดเดือนแล้วนะแต่ก็ยังคงเดินหน้าหาเสียงอยู่กับคณะนะคะ
มีประชาชนที่มารอต้อนรับแสดงการตีงูเห่าให้ชมด้วยนะคุณ เออต้อนรับแบบ ดูเด็ดเผ็ดมันเหมือนกันนี่ โอ้โห
ตีงูเห่างูปลอมนะคะงูปลอม
ถามถึงข่าวยุบสภา สิบห้า มีนาคมคุณอุ้งอิงว่ายังไง
คุณอุ้งอิงบอกว่าจะยุบวันไหนเราก็พร้อม ยุบสภาเมื่อไหร่ เราจะประกาศรายชื่อแคนดิเดตนายกแน่นอน
บอกไปแล้วว่าเราพร้อมอยู่แล้วพักเพื่อไทยพร้อมแล้วค่ะ
พรรคเพื่อไทยพร้อมแล้วที่จะ ออกหาเสียงเพิ่มเติมแล้วก็ทำเพื่อประชาชนพร้อมแล้วหัวหน้าพร้อมไหม
เราพร้อมมาตลอดครับคือเราไม่ได้สนใจว่าวันยุบสภาจะเป็นวันอะไรนะครับ
เรามุ่งมั่นเข้าสู่การเลือกตั้งอย่างไรมีการเลือกตั้งแน่นอน
เพราะฉะนั้นจะเป็นวันที่สิบห้าหรือวันที่เก้าวันที่แปดอะไรเราไม่ได้ติดใจ
แต่เอกสารนั้นระบุชัดนะว่าจะยุบสภาวันที่สิบห้าที่หลุดลงมาเนี่ย
มันก็พอดีครับสำหรับวันเลือกตั้งคือวันที่เจ็ดพฤษภา
เพื่อไทยเราพร้อมตลอดครับแล้วก็มั่นใจว่าหลังจากยุบสภาแล้วเนี่ย
ในการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งเราก็เพิ่มความเข้มข้นมากขึ้นนะครับ
นี่ช่วงเช้านะคะพอช่วงเย็นเนี่ยพรรคเพื่อไทยจัดปราศัยใหญ่ที่สนามฟุตบอลโรงเรียนปล้องวิทยาคม
ก็พูดถึงเรื่องการที่พักจะประกาศรายชื่อคุณอุ้งอิ๊งเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
เขาบอกว่าคะแนนนิยมก็พุ่งขึ้นเรื่อยนะคะ
ซึ่งคุณอุ้งอิ๊งเนี่ยขึ้นปลาใสทักทายเป็นภาษาเหนือก่อนเลย
บอกเลยว่าจะแก้ปัญหาให้ชาวเชียงรายเลิกจนและกลายเป็นคนรวย
ทั้งเรื่องที่ดินทำกินการเกษตร
รวมถึงกลุ่มชาติภัณฑ์ สามสิบ กลุ่มที่อยู่ในจังหวัดเชียงราย
ยังมีปัญหาเรื่องบัตรประชาชนด้วย

เดี๋ยวว่าจะต่อเนื่องที่เชียงใหม่คุณโอ๊คไปด้วยนะฮะ
ท่าทีเพื่อไทยนั้นถ้าคุณอุ้งอิงต้องคลอด
จะต้องมีใครมารับช่วงต่ออะไรยังไงหรือไม่อย่างไร

สลับไปที่พลเอกประยุทธ์กันบ้างครับที่โคราชครับ

พลเอกประยุทธ์เกิดที่โคราชนะฮะ
แล้วก็เบียดกันมาให้ดอกไม้กันเยอะแยะมากมายเลยครับ

มีการจัดเวทียิ่งใหญ่
แล้วมีเวทีย่อยให้ประชาชนได้
มารับฟังรับชมการปราศัย
บริเวณลานอนุสวรีคุณย่าโมด้วยนะครับ

ให้ดอกไม้แล้วก็มีเมื่อกี้ไปไป อุ้มเด็กด้วย

ปักธงสีน้ำเงินเอาเลิกเอาชัยครับ
บอกว่าเป็นสีของพักรวมไทยสร้างชาติ

สบายดี บอพี่น้องที่มาวันนี้อืม
เพราะคึดฮอดคึดฮอดผมเป็นลูกหลานยาโม
อย่าทอดทิ้งผมนะสำเนียงอาจจะไม่ได้ขนาดนั้นนะ
ผมพยายามผมก็เป็นเซี่ยวอีสานเหมือนกัน
อย่าทอดทิ้งผมนะผมเป็นคนโคราช
เกิดที่นี่ในค่ายสุรนารี
ก่อนจะย้ายไปจังหวัดลบบุรีและกรุงเทพ
ไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็ยังเป็นลูกอีสานหลานย่าโมเสมอ

แล้วก็ย้ำว่าให้ความสำคัญกับที่โคราช
เพราะเป็นประตูสู่ภาคอีสาน
จะปรับปรุงถนนสายมิตรภาพที่มีอายุ หนึ่งร้อยสิบสอง ปี

โคราชเป็นศูนย์กลางการคมนาคม
เชื่อมสู่ประเทศเพื่อนบ้านครับ

วันนี้น่าจะเปิดเพลงใหม่ใช่ไหม

นายจุลินลักษณะวิสิทธิหัวหน้าพักพร้อมคณะ

ปราศัยใหญ่ที่สนามแยกโรงปูในอำเภอหาดใหญ่ค่ะ

แฟนคลับแห่มาต้อนรับกันแน่นเลยนะคะ
ชูป้ายมอบดอกไม้เป็นกำลังใจตระโกน

มีการเปิดตัวเก้าว่าที่ผู้สมัครสอสอสงขลาด้วย
มีประชาชนมาร่วมฟังนับหมื่นคนนะคะ

มั่นใจจะได้สอสอสงขลาทั้งเก้าเขตแน่

แต่เราจะใช้อุดมการและความตั้งใจ

พักมั่นใจจะได้สอสอทั้งแบบเขต
บัญชีรายชื่อเพิ่มขึ้นกว่าครั้งที่แล้วแน่นอน
ทีนี้ความเคลื่อนไหวของพรรคอื่นกันบ้างนะครับ
วันเดียวกันเนี่ยนะฮะที่สมุทรสงครามครับหัวหน้าพรรคก้าวไกลคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์พร้อม
ว่าที่ผู้สมัครก็ลงพื้นที่พบปะกับพี่น้องชาวประมงนะฮะ เพื่อพูดคุยกันเกี่ยวกับปัญหาการประมงรวมไปถึงแนวทางการ

วาระแรกร่างพรบแก้ไขเพิ่มเติม
พระราชกำหนดเรื่องของการประมงนะฮะปี สองห้าห้า
ส่งผลให้การแก้ไขปัญหาประมงนั้นก็จะทำได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะฮะ
นี่คือบรรยากาศนะครับการปักหมุดลงพื้นที่